โอ้โหช่วงนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาดู
ตั้งหน้าตั้งตารอตั้งหน้าตั้งตากิน
เพราะว่าช่วงนี้เรายกอาหารทะเลสดมาไว้ในรายการอีกแล้วครับท่าน

หอย เฮ้ยใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้หอย

หาทานกันได้เพราะว่าร้านนี้
โอ้โหเขายกเอามาไว้อยู่ที่กรุงเทพเห็นบอกว่าขายอยู่แถวเมืองทอง
ขายอยู่ที่ตลาดมะลิเมืองทองธานีคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่านี่ร้านนี้ขายดิบขายดีมากเลย

น้ำจิ้มเนี่ยรสเด็ดรสแซ่บ
แต่ขอบอกว่าแม่ค้าเขาแซ่บกว่ามาก
ไปดูบรรยากาศของร้านหน่อยนะฮะ
ยหอยหอยหอยหอยหอ
ถ้าเกิดชื่อในวงการนะเขาเรียกว่าเจ๊หอย

ผู้ชาย หอยไหมคะ

หอยเขาใหญ่พี่ ใหญ่มากใหญ่มาก
ขายหอยค่ะ ขายหอยใหญ่มาก
ของแท้ต้องมีหอยกับรอยยิ้ม

อยหอยหอยหอยหอยหอยหอย

ชอบอะไรคะชอบหอยหรือเปล่า

เออ มาพร้อมกันนะทำตัวไม่ถูก

คนชอบถามอยู่ ทรงผมโอ้โห

สอนสอยเงินล้านคืออะไรคะเจ๊หอย
คือจริงๆอะ ตอนแรกเราก็เป็น เจ๊หอยใช่ไหม ค่ะ ใช่
แล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราขายมาหลายอย่างแหละ
ตอนนี้เราคือเปิดสอนไปแล้วรอบนึง

เออใช่ตอนแรกไม่ค่อยมีสาระ

ล็อตหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดเฟรนไชส์
ที่บอกว่าเจ๊หอยสอนสอยเงินล้านก็คือเจ๊เนี่ยเปิดแฟนชายขายหอย
เปิดเฟรนชายขายหอยหรือว่าแบบบางคนอยากแบบเจ๊หนูไม่รู้จะทำอะไรชีวิต
มานั่งคุยกันช่วยกันคิดอะไรเงี้ยได้

ใช่แต่อย่าให้เจ๊ไปหานะมันมันหลายคนไม่ไหว
หลายคนจริงอย่างที่เจ๊หอยเขาบอกนะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมาทำขายซีฟู้ดแบบนี้ เอาถามจริงเป็นไร ถามจริงเจ๊
ทำงานพี่ไปดิหนูก็ เจ๊กินน้ำจิ้มเยอะหรือเปล่า

คือก่อนที่จะมาขายอาหารที่เป็นซีฟู้ดแบบนี้

ขายเคฟขายชานมไข่มุกขายไก่

โดนไก่เป็นหวัดนกไงชีวิตมันเริ่มจะดีขึ้น

แล้วทำไมจุดเปลี่ยนที่เรามาขายหอย
เป็นหวัดนก โดนโกง แชร์อ๋อแล้วหอยไม่เป็นหวัด หอยเหรอ

คือมันโดนหวัดนกมันเลยไม่ไม่โอเคไง

คือเอาจริงทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะเวลาโอกาส
แล้วถ้าเกิดว่าเขามีโรคหวัดหอยเจ๊ไม่เลิกขายหอย

ตอนนี้เทพแล้วใครมาไม่มีใครฆ่าเจ๊ได้ตอนนี้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยกกันมาเยอะแยะมากมาย

ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะจะอยู่ที่ชนบุรี

หอยนางรมจะมีสองแบบนะอันนี้จะเป็นหอยฟาร์มที่ชลบุรี

ก็จะแกะได้เป็นหัวหอย

เราก็ต้องแกะเอามาแต่เนื้อ

ว่าทำไมบางคนบอกว่าเห็นหอยนังลมถึงออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ก็คือจริงมันติดมันติด
กันแยกไม่ได้ ส่วนถ้าเป็นลักษณะตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหอยที่มีมีอยู่สามที่สุราษฎร์ระนอง เฉพาะเนื้อออกมา เป็นฝาใหญ่ๆ
พังงาอะไรเงี้ยบางทีก็ภูเก็ตแต่ฟาร์มของเราที่แบบ

คืออยู่ที่พังงา เดี๋ยวนะ ฟาร์มของ เรานี่คือเจ๊มีฟาร์มหอยเป็นของ ตัวเองเหรอเฮ้ยมีหอยเป็นของตัวเองโอ้โห เดี๋ยวนี้มีหอยเป็นของตัวเองมีฟาร์มหอย ทำไมเราถึงทำ จนแบบเปิดเป็น ฟาร์มหอยของตัวเองค่ะ อ๋อ พังงา อะมีมี หอยเป็นของตัวเองค่ะ ใช่ เมื่อก่อนก็ยืมหอยคนอื่นใช้ อ้าว เป็นไงอืม ใช่ค่ะ คือมันมีปัญหาว่ามีของไม่ตลอดเบื่อ
แล้วพอมีแบบฟาร์มบางบางที่เขาแบบ

เราก็ลงบ้างนิดหน่อยอย่างนี้

หน่อยนิดหน่อยถ้าเหลือก็เผื่อมาได้
หน่อยจริงไม่ได้เยอะมากเอาแค่ขายของตัวเอง
โตมากส่วน ที่พังงาเนี่ยกำลังจะขยายเพิ่มแต่ตอนนี้ ค่ะ
หอยไป สี่พัน ตัว แล้วก็อีกไม่ประมาณวันที่ สิบห้าเนี่ยมั้ง จะไปแจกตรงสภากาชาดไทย สี่พัน ตัว ก็เอา ที่ลงไปเลี้ยงเนี่ยเอาไป แจกหมดเลย อืม ค่ะ เอา เป็นว่าโอ้โ ฮก็ไป แจกเขา เออ ทำไมเราไปแจก เรา ทำบุญ เราอยาก แจก เออ ทำบุญใช่ ไหม? ก็
ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้บริจาคเลือดเนอะ

มันเหมือนกับร่างกายเราเขาเขาไม่รับสงสัยเลือดบวกว่ามัน

บางคนเขาไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อม
เลยเอาว่าวันนี้อยากทำความดี

ไม่ต้องอยากได้เลยเจ๊หน้าเจ๊เยอะเต็มเนี่ย
มีแต่หน้าเจ๊เต็มไปหมดเลยตามแบบตลาด
เนี่ยเขาเห็นมาคือเดินเข้าไปในตลาดก็ได้ยินเสียงแล้ว
ทำไมเราต้องแบบมีจุดเด่นในการขายเอกลักษณ์ในการขายแบบนี้
ถ้าสมมุตินั่งเงียบนั่งเล่นมือถือคิดว่าคนจะเข้าร้านไหม

คือโอเคตอนนี้มันสังคมก้มหน้า
ทุกวันนี้คนมันจะทานของเขาก็จะต้องมองป่ะ

ถ้าจัดพ็อปไม่สวย คนเดินเข้ามาร้านมันไม่ไม่สะดุด
ไม่รู้สึกว่าอยากเข้า คนมันก็ไม่เข้า ค่ะ

เรียกได้ว่าขายตรงลูกค้าเดินปั๊บต้องสะดุด
ดุดคว่ำขนาดนั้นก็ไม่ได้คือทำไมลูกค้าถึงติดอกติดใจในร้านเจ๊หอยของเรา
เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีวิธีกินหอย
วิธีกินหอยเจ๊สอนวิธีกินหอยด้วยเหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่าง
อย่างอันเนี้ยตูดหอย อันเนี้ยปากหอย ครับ ค่ะ
ตูดจะขาวไม่โดนแดด แต่ถ้าโดนดูด แต่

คลีบคลีบเนี่ยจะหยิกนะคะ

จับตูดดูดปากหอย

ของแท้ต้องมีหอยกับรอยยิ้ม

วิธีการกินหอยก็ต้องยกซดให้จับตรงก้นนั่นแหละ

แล้วก็เอาปากมันดูดเอาปากเราดูดตรงนี้

เจ๊จะแนะนำว่าให้ทานแล้วราดน้ำจิ้มเอ้ยน้ำ

แต่อย่าเอาแบบมาใส่จานมันรู้สึกแบบ

เหรอถ้าหนูทานหนูก็จะแบบ
หน่อยนิดหน่อย ช้อนอย่างนี้
ผู้ดีผู้ดีทำไปพลางๆเนอะแล้วก็พูดไปเนอะจะได้

หอยเชลล์ หอยเชลล์ไซส์นี้ไม่ได้ขายหรอกอันนี้เอามาตั้งโชว์

มันอันนี้คือหอยญี่ปุ่นตั้งโชว์แล้วสวย
หอยไทยมันตัวเล็กกว่าแต่อร่อยกว่าเยอะ
แต่ว่าคืออันนี้มันจะเหนียวใช่ไหมมันใหญ่
มันได้กินเนื้ออย่างเดียว แต่แล้วแต่คนบางคนเขาชอบ ชอบ อะเดี๋ยว
ลองกล้องจับมานี่นี่คือวิธีการแกะหอย
ตูดจะโค้งนะคะตูดจะโค้งกลม ครับ
ส่วนข้างบนเนี่ยปากมันจะบางอย่างเงี้ย อันนี้คือปากหอย อ่า
นั่นคือปากหอยนะ ดูไม่ยาก

นี่แงะแบบนี้นี่แงะสดในรายการเลยนะ
เออเอาแต่ว่าวิธีการในการแกะแกะอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมแกะไปเรื่อย
ไปเรื่อยวันนี้มีเวลาไม่เป็นไรแกะไปเรื่อย

อันเนี้ยงัดเสร็จปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย โอ้ยมันแกะยากไม่ไม่จริงๆทำทำให้ยากพี่จริงๆแกะเสร็จนานแล้ว เสร็จนานแล้ว เสร็จแป๊บเดียวเอง ยากไหม อ๋อ แป๊บเดียวใช่ไหมคือแงะแป๊บเดียว
แกล้งทำให้ดูนานไปอย่างนั้นแหละโอ้โห

พลิกขึ้นมาเออ เนี่ยถ้าเกิดหอยเวลาสดเนี่ยสังเกตนะคลีบเนี่ย
เขาจะค่อยๆหดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหม

ค่ะ หอยนางรมเนี่ยธรรมชาติเขาคือจะคายจนกว่าตัวเขาจะแห้งจะคายน้ำ อ๋อ
เนี่ยคีบหอยเนี่ยจะหยิกอย่างนี้ค่ะ หอยสด เออ
วิธีการดู หอยสดก็คือมันจะค่อยๆคลายน้ำ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยอ้วนมาก
ถ้าอ้วนมากมันจะตีตัวขาวกลมป้องเลยแต่รับรองอร่อยราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
มาราดน้ำจิ้มเลยเดี๋ยวให้เจ๊แงะหอยให้ทาน เดี๋ยวล้างหอยก่อนค่ะ
เคยล้างไหมคะ ไม่เคยค่ะปกติไม่เคยล้างหอย คือเขาทำมาให้แล้วไงฮะ
กติไปทานที่ร้านก็คือเขาล้างหอยมาแล้วก็พร้อมทาน เอาด้วยครับต้องต้องทาน
ทานก่อน นี่นี่นี่นี่คือเวลาเราแงะออกมาแล้วเนี่ย เอาหอยยัดใส่เลยเหรอคะ

ไปกินที่ร้านก็ได้ทุกวันนี้คือโทรสั่งเอาก็ได้

นั่งรถมาบางทีมันก็ไกลนะบางคนอยู่แบบ

อุ้ยนี่ใหญ่อันนี้ของหนู

เวลาเวลาดูว่ามันสดยังไงนะ

หยิกยังไง อ๋อ เนี่ยค่ะ

แล้วก็น้ำมันจะออกมาเนี่ยมันจะ มันจะคลายออกมา

นี่จริงนะ ถ้าใหญ่กว่านี้

อันนี้ผมได้มาแล้วสำหรับชิ้นหนึ่งที่เจ๊หอยเขาจัดการล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะ

คุณ เจ๊หอยแกะอย่างเดียว

ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเวลาทานเห็นบอกว่าถ้าใส่จานมันจะไม่อร่อยเหรอ?
ต้องทานแบบว่ากิน ต้องทานในเปลือกแบบนี้ นี่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้ โอ้อ่านี่
ตัวใบกระถิ่นนี่พลาดไม่ได้เลยใช่ไหม

ทานนะใส่ตัวพริกเผาลงไป
อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ

มีวิธีการในการทำยังไงให้มันอร่อย
งกเนอะงั้นหนูขอกลับบ้านสักสองกระป๋อง
หนูบอกเลยหนูไม่ได้ใช้มะนาวสดนะ
ค่ะ เพราะว่าหนูไม่กล้าเสี่ยงกับความบูดอะ

ใช่หนูกลัวอะไรก็ตามที่คนโอนไม่ได้
ก็ เดี๋ยวเราจะทานพร้อมกัน

แต่ถ้าเกิดสมมติใครอยากได้แบบของสดๆเนี่ยเรามีเลมอน
เอาไว้ขยี้ พอทานหอยเสร็จปุ๊บเอาไว้บีบ

เม็ดออก เอาเม็ดออกจากเลมอน
ไม่ได้เล่นนะเรื่องพวกนี้ อันนี้

เออขยี้เอาทำแบบนี้อ้าวงั้นมา
หนึ่งสองสามชน

แม่บอกของอยู่ในปากห้ามพูดอย่าเพิ่งพูด อืม
กลางคืนแม่เคาะประตูห้องไม่เคยพูดเลยเชื่อ

อืม

เห็นบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวเจ๊หอยคุยกับผมก่อน
เลมอน เออเลมอนเลมอน
ขยี้ขยี้ไปทำตาหยี

ตัวหอยเนี่ยอย่างบอกอย่างที่บอกคือมันสดอยู่แล้ว

แล้วทานแบบนี้เข้าไปนะคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเจ๊นี่อร่อยจริง
อร่อยมากแล้ว ปิดท้ายด้วยเลมอนคือแบบมะนาวฝรั่ง ที่สุด

สดมากฉ่ำมากค่ะแล้วมีความดึบหนึ่งมันหวาน

แต่หอยสดคนขายไม่ซิงนะคะ ลูกห้าแล้วค่ะ
แต่คนขายเนี่ยสวยแซ่บแน่นอนนะคะ

ตอนนี้นะคะ ร้านเจ๊อยู่ที่ตลาดนัดมะลิเรียบด่วนเมืองทอง เปิดที่ไหนยังไงบ้าง
แล้วก็เรามี Delivery นะคะ ทั่วประเทศไทย
สั่งได้ตอนนี้กำลังขยายสาขาเดลิเวอรี่
แล้วก็ขยายสาขาหน้าร้านบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

หน้าร้านเนี่ยตอนนี้ที่เปิดอยู่คือห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ส่วน Delivery อะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน

ติดต่อมาได้ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ค่ะ
เฟซเจ๊หอยสอนสอยเงินล้าน
แล้วก็ไลน์แอดมีอยู่ ห้า ตัวนะคะ
แนะนำให้ติดต่อสื่อสารกันทางในโลกโซเชียลนี่แหละ

จะติดต่อซื้อแฟนชายของเจ๊
ก็ติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้เช่นเดียวกันนะคะ

ใครอยากสอยเงินล้านไปถามเทคนิคจากเจ๊หอยเลยจ้า วันนี้ขอบคุณเจ๊หอยนะคะ ขอบคุณ ค่ะ หอย ที่เหลือไม่ต้องเอากลับนะคะเจ๊กลับแต่ครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ตัวนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ สนุกสนานอย่างนี้แหละไปที่ ร้านเขานะครับเจอกับเจ๊หอยแบบนี้แล้วไม่ได้โอ้ย ค่ะ
จะสนใหญ่แล้วเจ๊เอาจะบอกก่อนว่าไม่ได้เจอแต่หอยอย่างเดียวเจอกุ้งเจออะไรเยอะแยะมากมาย แล้วกุ้งเขา ใหญ่มากอะเพราะ ฉะนั้นไปลองกันดูที่ เมืองทองตลาดมะลิ หลากหลาย เมนู อืม ค่ะ